สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราไปแสดงความยินดีเริ่มต้นก่อนข่าวแรกเลยนะครับสำหรับวันดีคำเอี่ยมที่เธอนั้นได้รับเหรียญรางวัลย้อนหลังนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกเกมหลังจากที่ คนที่ได้เหรียญทองแดงนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกตรวจพบสารต้องห้ามครับ ข่าวนี้ก็แน่นอนครับหลายคนทราบกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเมื่อวานครับมีบรรยากาศอย่างเป็นทางการนะครับโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารเพื่อมอบรางวัล เป็นเหรียญในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนให้กับเรือโทหญิงวันดีคำ
เป็นเงินสดสองล้านบาทส่วนอีกสองล้านจะให้เป็นค่าครองชีพรายเดือน

ส่วนสิทธิศักดิ์สุพลักษณ์ครับนักยกน้ำหนักในรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมนะครับ
ก็ได้รับประกาศนียบัตรหลังจากขยับจากอันดับแปด
ปัจจุบันวันดีคำเอี่ยมเป็นผู้ฝึกสอนกีฬายกน้ำหนักของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็นับเป็นนักกีฬายกหนักหญิงไทย
คนแรกเลยนะครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกได้สองสมัย
ครั้งแรกเป็นเหรียญทองแดงในปี สองพันสี่ ที่กรีซ
แล้วก็ทำได้อีกครั้งในปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนครับ
เวลามันผ่านมาเก้าปีแล้ว
ที่แหวนเคยทำให้พี่น้องชาวไทยคือผิดหวังคือได้อันดับที่สี่
แต่เมื่อผ่านมาเก้าปีก็ ทำให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขอีกครั้ง
ก็อยากจะต่อไปนี่ก็คือจะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนที่ดี
แล้วก็จะ ส่งเสริมรุ่นน้องนักกีฬาลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราอีกค่ะ